เรื่องของเหตุสลดในงานบุญกันหน่อยนะครับ
เกิดเหตุชาวบ้านในจังหวัดตรังทะเลาะกันในวัด
ขณะที่ไปช่วยทำเรือพระ
ซึ่งผู้ถูกแทงบาดเจ็บสาหัสนะครับ

เพราะว่าผู้ก่อเหตุจะหาขวานไปสับมะพร้าว ค่ะ

ผู้ถูกแทงไม่ยอมตอบ
ก็เลยเอามีดมาแทงซะเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนงานบุญนะครับ
เกิดขึ้นที่วัดควนปริงวนาบราม
หรือว่าวัดนาป้อที่ตำบลควนปริง

ก็พบมีดปลายแหลมหนึ่งเล่มแล้วก็ท่อนเหล็กครับ
สอบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายตุ้ยไม่ทราบนามสกุล
ส่วนผู้บาดเจ็บคือนายสำริทพุทธจีนนะครับ
ราวนมด้านซ้ายและชายโครงรวมสองแผลอาการสาหัส
รถกู้ชีพอบตควนปริง
รีบนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลศูนย์ตรังนะครับ

โยมทั้งคู่มาช่วยตกแต่งเรือพระ
ที่จะส่งเข้าประกวดในช่วงออกพรรษา
ก่อนเกิดเหตุนั้นนายตุ้ยที่มีอาการเมาไม้สุราเนี่ยนะครับ
เดินไปถามหาขวานจากนายสำริท
ซึ่งนายสำริทนั่งกินข้าวอยู่
นายตุ้ยจะเอาขวานเอาไปสับมะพร้าว
เนื่องจากนายสำริทไม่ยอมตอบว่าขวานอยู่ไหนอย่างไร

ใช้ท่อนเหล็กตีแล้วก็ใช้มีดแทงนายสำริท

แล้วก็แย่งมีดจากนายตุ้ยไว้ได้
ก่อนที่นายตุ้ยจะวิ่งหลบหนีออกจากวัดไป
และช่วยเหลือนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน

เวลาต่อมานั้นทางญาติรวมถึงเจ้าอาวาส
ก็รีบเดินทางไปเยี่ยมดูอาการของนายสำริดด้วยความเป็นห่วง
ส่วนด้านคดีนั้นตำรวจจะเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
หรือว่านายตุ้ยมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ